คุณผู้ชมจับได้แล้วนะคะสำหรับมือยิงสมาชิกอบตอีปันที่สุราธานี
ตั้งแต่เหตุการณ์แปดมกราคมช่วงกลางดึกอะค่ะตำรวจรวบได้
ปรากฏว่าเป็นมือปืนรับจ้างอาชีพที่ตำรวจกำลังต้องการตัวด้วยนะคะ
ประวัตินี่ยาวเป็นหางว่าวเลยค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นกลางดึกกลางดึกแปดมกราคมนะคะ
ซึ่งคนร้ายเนี่ยดักซุ่มยิงใช้คำว่ากระหน่ำยิงเลยก็ได้
จนทำให้สมาชิกอบตอีปันเนี่ยเสียชีวิตค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำภาพกล้องวงจรปิดนี้ได้นะคะแม้จะไม่เห็นเหตุการณ์
แต่เสียงปืนมันดังชัดเจนมากนะคะเป็นนาทีที่
กลุ่มคนร้ายค่ะกระหน่ำยิงใส่นายบุญธรรมพุทธสุขา
หรืออบตชูวัยห้าสิบสามปีสมาชิกอบตอีปัน
ขณะขับออกมาจากร้านข้าวต้มเพื่อจะกลับบ้านในพื้นที่อำเภอพระแสงนะคะ
อบตชูถูกคนร้ายยิงแล้วก็เสียชีวิตอยู่คารถยนต์ของตัวเองเลยค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจก็เร่งลงพื้นที่เพื่อสืบหาข้อมูล
กลุ่มคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุแล้วก็จับตัวได้สามคน
วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ มีนายพานุพงศ์ผอมเกื้อหรือว่าปอนวัย สามสิบ ปี
มีนายทวีศักดิ์จรัสกูลหรือหนึ่งวัยสามสิบห้าปี
คนนี้เนี่ยเป็นคนขับรถเก๋งมา
เพื่อชี้เป้าแล้วก็คุ้มกันให้กับนายเอกชัยจงราช
ฉายาคือเอกมหาราชวัยสี่สิบปีมือปืนกับพวกอีกสองคนลงมือก่อเหตุค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่ามาวนเวียนดูเป้าหมายหลายครั้งแล้ว
และนายเอกมหาราชคนนี้รับค่าจ้างจากคนกลางมาก่อเหตุ

ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ที่ผ่านมาตำรวจจับตัวเอกมหาราชได้แล้วนะคะ
จับได้พร้อมกับสมยศเต็มเปี่ยมหรือเควดวัยสี่สิบเอ็ดปี
และกิติพงศ์มงคลหรือจีวัยสี่สิบเก้าปี
จับได้ที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราธานีค่ะ
เอกมหาราชยอมสารภาพแต่โดยดีนะคะ
บอกว่าใช้ปืนถึงสองกระบอกในการกระหน่ำยิงใส่นายบุญธรรม
ทำหน้าที่ขับรถจีนั่งแข็บหลังยิงปืนขึ้นฟ้า
เอกมหาราชซัดทอดถึงผู้จ้างวานด้วยนะคะ
ตำรวจก็เลยเร่งรวบรวมพยาหลักฐานออกหมายจับ
ปมก่อเหตุคือเรื่องชู้สาวค่ะ
คือถ้าคุณผู้ชมจำได้ตอนเขาขับรถออกมาจากร้านข้าวต้มที่ไปนั่งทานกับเพื่อน
วีดีโอคอลคุยกับผู้หญิงอยู่เป็นเพื่อนสาวคนสนิทนะคะ
ตำรวจบอกว่าปมก่อเหตุเป็นเรื่องชู้สาว
ตำรวจนำตัวนายเอกมหาราชพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ
ก็มีญาติกับชาวบ้านมามุงดูกันเยอะเลยค่ะ
น้องสาวนายบุญธรรมผู้ตายนี่ตะโกนด่าเลยนะคะ
แล้วก็เรียกร้องตำรวจบอกว่าให้จับกลุ่มผู้จ้างวานให้ได้
เพราะพี่ชายกับผู้ต้องหาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน พี่กูทำไรไอ้มึงเลย ขอให้ครอบครัวกูคบกันที่มึงทำกับพี่กูจำครอบกูไว้จำไว้นะจำเอาไว้ทำตาย ยายถึงพูดจางวาน ถ้าเป็นไป
อยากให้ทึ่งเลย คนแกจ้างกัน คือเราคิดว่ามีคนจ้างวานแน่นอนใช่ไหมอะ?
คิดว่าต้องมี ต้องมีแน่นอน เพราะมันกับ ตีไม่
น่าจะมีอะไรแต่ว่านั่นกันได้

เป็นมือปืนรับจ้างรายสำคัญ

สามมิถุนายนปีหกห้าก่อเหตุยิงนายสุชาติขวัญเกลื่อนหรือในไข่
ตายในพื้นที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานี
ถูกตำรวจจับตัวได้รับสารภาพว่ารับจ้างจากกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดให้ยิงนายสุชาติ
ในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท
คดีนั้นอายการสั่งไม่ฟ้องนะคะ
นอกจากนั้นยังมีประวัติอาชญากรรมถูกจับในคดีต่าง
ทั้งครอบครองยาเสพติดพรบออาวุธปืนคดีร่วมกันฆ่าแล้วก็คดีฆ่าคนตาย
คดีรอดมาได้ยังไงจนถึงวันนี้
แต่ในที่สุดต้องเข้าไปชดใช้กรรมแล้วนะคะ